ท่านประธานสภาที่เคารพ ผมสิทธิพลวิบูลย์ธนากุล
ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล
ในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ผมขออภิปรายและตั้งข้อสักถาม
ถึงคำแถลงนโยบายที่ท่านนายกรัฐมนตรี
ได้แถลงต่อรัฐสภาแห่งนี้

เศรษฐกิจไทยโตต่ำต่อเนื่อง

เงินในกระเป๋าของพี่น้องประชาชน

การมาของรัฐบาลที่มีประสบการณ์สูง
ประกอบกับท่านนายกมาจากภาคธุรกิจ
บริหารจนประสบความสำเร็จ
ประชาชนจึงฝากความหวังมาก
ว่าท่านจะช่วยให้คนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรี
สมกับที่พักของท่านสัญญากับประชาชน
ผมลองสวมหัวใจประชาชนคนหนึ่ง
ก็คาดหวังจากท่านมากเช่นกัน

จะปรากฏในการแถลงนโยบายวันนี้
น่าเสียดายหลายคำสัญญากลับไม่เจอ

หลายนโยบายเช่นเขตเศรษฐกิจพิเศษ
การยกเลิกปรับปรุงกฎหมายที่ไม่จำเป็น
ท่านเขียนรายละเอียดไว้น้อยมากว่าจะทำอะไร
เอาแค่เทียบกับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นโยบายเดียวกันคำแถลงของท่านรัฐบาลคุณประยุทธ์

สารภาพว่าเป็นอะไรที่ผมและเพื่อนสมาชิก
พวกเราในที่นี้ให้ความสำคัญกับคำแถลงนโยบาย
เพราะนโยบายที่เป็นรูปธรรมมีตัวชี้วัด
เป็นเครื่องมือสำคัญของทั้งท่าน
ในการบริหารราชการแผ่นดินและของประชาชน
รวมถึงพวกเราในการตรวจสอบ
ผมขออภิปรายนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริม
การค้าการลงทุน สาม เรื่อง ดังนี้
เรื่องแรกนโยบายต่อยอดเขตเศรษฐกิจพิเศษ

ว่าเป็นการส่งเสริมพัฒนาเศรษฐกิจใหม่
เป็นเครื่องยนต์ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
กระดับศักยภาพการแข่งขันของประเทศ
ตลอดจนเพื่อกระจายความเจริญและกิจกรรมทางเศรษฐกิจสู่ภูมิภาค

มันดีหรือคุ้มค่าไหม
เขตเศรษฐกิจพิเศษเป็นนโยบายที่ใช้งบประมาณสูง

งบประมาณไปในพื้นที่หนึ่งหนึ่ง

สาธารณูปโภคเวรคืนที่ดิน

เพราะมุ่งหวังให้เศรษฐกิจเติบโตเป็นพิเศษ
เรียกว่าเพื่อพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษหนึ่งหนึ่ง

คำถามคือสิ่งเหล่านี้คุ้มหรือไม่
แถมวันนี้ท่านกำลังจะต่อยอดมันขึ้นไปอีก
เขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดนเป็นอย่างไร

หรือท่านกำลังต่อยอดซากปรักหักพัง
ผมมีประเด็นเขตเศรษฐกิจพิเศษมานำเสนอท่าน สาม ประเด็น
เพื่อให้ท่านลองพิจารณาและตอบคำถาม
ประเด็นที่หนึ่งท่านกำลังต่อยอดความสำเร็จหรือความล้มเหลว
จุดมุ่งหมายของเขตเศรษฐกิจพิเศษคือมุ่งเป็นเครื่องยนต์ให้เศรษฐกิจเติบโต
เหนี่ยวนำการลงทุน ดังนั้นคำถามเรื่องความสำเร็จจึงสำคัญ
ท่านไปดูหรือยังว่าที่ทำมามันสำเร็จแค่ไหน
ภาษีที่คนไทยลงไปได้ประโยชน์กลับมามากน้อยแค่ไหน
มันเป็นเครื่องยนต์แห่งความหวังหรือเป็นเครื่องยนต์ที่ติดติดดับดับ
ผมมีข้อมูลสำคัญมา แชร์ท่านครับ
เป็นข้อมูลทางการที่รัฐสภาเพิ่งได้รับรายงาน
ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ชาติประจำปี สองพัน
หนึ่งในนั้นคือผลการดำเนินงานของเขตเศรษฐกิจพิเศษ

เทียบกับตัวชี้วัดที่เคยตั้งไว้ก่อนเริ่มโครงการ

หรืออีกไกลเท่าไหร่จึงจะถึงเป้าหมาย

หากดูเขตเศรษฐกิจพิเศษทั้งหมด

เราตั้งว่าเศรษฐกิจในพื้นที่โตเฉลี่ยปีละ

ตอนเริ่มโครงการตั้งเป้าจะทำให้โต
ทำได้จริงนอกจากไม่เพิ่มยังติดลบ
ระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้ตั้งเป้า ห้า

เขตพัฒนาเศรษฐกิจชายแดนตั้งเป้า สาม
อันนี้ดีหน่อยทำได้จริง สาม
และเมื่อดูสถานะในการบรรลุเป้าหมาย

สถานะในการบรรลุเป้าหมาย
เกือบทุกเขตเศรษฐกิจมีสถานะในการบรรลุเป้าหมายวิกฤต
ก็ต้องขอบคุณผู้จัดทำรายงานฉบับนี้ที่ซื่อสัตย์มากๆนะครับ
แน่นอนผมตระหนักว่าทั้งหมดนี้ส่วนหนึ่งมาจากสถานการณ์โควิด
แต่จากฐานะที่ผู้ประเมินเองก็เป็นห่วงว่า
ผลลัพธ์ของโครงการยังห่างไกล
เป้าหมายยิ่งนักระดับที่เรียกว่าวิกฤต
คำถามคือรัฐบาลกำลังจะต่อยอดอะไร
ไปสู่อะไรให้พี่น้องประชาชน
เรากำลังทุ่มทรัพยากรไปถูกที่ถูกทางจริงๆหรือเปล่า
นอกจากการเติบโตทางเศรษฐกิจที่หลุดเป้า
หากไปดูการจ้างงานซึ่งเป็นตัวเลขจากสำนักงานสถิติจังหวัด
ก็ยิ่งชี้ความล้มเหลวชัด
ว่าจะเป็นในระยองหรือชนบุรี
นอกจากนี้หากเจาะไปที่เขตเศรษฐกิจพิเศษบางแห่ง

มาเจ็ดปีใช้งบไปมากกว่า ห้าหมื่น ล้านบาท
แต่หลายแห่งเช่นมุกดาหารนครพนม
ปีที่แล้วรัฐพยายามลดค่าเช่าจากไล่ละหลักหมื่นมาหลักพัน

นักลงทุนหลายลายถึงกับใช้คำว่าถึงทางตัน
คำถามคือภาคเอกชนบอกถึงทางตันแล้ว
รัฐบาลยังจะต่อยอดอีกหรือ
ยังไม่นับความย้อนแย้งของนโยบายเขตเศรษฐกิจ

หลายเรื่องที่รัฐบาลต้องตอบคำถามให้ได้ก่อนจะต่อยอด
เช่น วันนี้นักลงทุนเดิมๆที่ลงทุนในไทยมานาน
เช่นบริษัทญี่ปุ่นบริษัทสหรัฐอเมริกา
ตั้งคำถามว่าทำไมเขาไม่ได้ประโยชน์จากนโยบายนี้บ้าง ทั้งเข้าที่

แต่เพียงเพราะเขาไม่ได้อยู่ในเขตเศรษฐกิจที่รัฐบาลขีดเส้นใหม่
หรือเขตเศรษฐกิจชายแดนที่ตอนเริ่มโครงการตั้งเหตุผลไว้ดีมาก
เพื่อรองรับอุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานเยอะ

แต่เอาเข้าจริงนักลงทุนบอก
งั้นเขาไปตั้งที่ประเทศเพื่อนบ้านเลยไม่ดีกว่าหรือ
ซึ่งก็ฟังมีฟังดูสมเหตุสมผลนะครับ
ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่รัฐบาลต้องตอบให้ได้

ว่าท่านจะต่อยอดอะไรต่อยอดความล้มเหลวหรือไม่

ท่านกำลังต่อยอดการทำลายและแย่งชิงทรัพยากรหรือเปล่า

จังหวัดไหนในประเทศไทยลักลอบทิ้งของเสียจากอุตสาหกรรมมากสุด
อันดับหนึ่งระยอง อันดับสองชลบุรี

มันสะท้อนว่าการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษที่ทำอยู่
ไม่ได้มีการเตรียมรับมือผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมอย่างเพียงพอ
เช่นขยะติดเชื้อที่ต้องกำจัดโดยเผาด้วยความร้อนสูง
ในระยองมีขยะติดเชื้อวันละ สิบถึงสิบสอง ตัน
แต่มีศูนย์กำจัดที่ได้มาตรฐานรองรับได้เพียงวันละ สามจุดหก ตัน
นั่นหมายความว่าแต่ละวันระยองมีขยะพิษท่วมเมืองเกือบสิบตัน
ขยะเหล่านี้กำลังทำให้น้ำปนเปื้อน สารพิษ กระทบสุขภาพชีวิตพี่น้องประชาชนระยะยาว
ภาคตะวันออกทั้งภาคต้องการใช้น้ำปีละ สี่พันหนึ่งร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร
ซึ่งเป็นพื้นที่ทำสวนของประชาชนไปใช้
ชาวไร่ชาวสวนฝากถามท่านนายกว่าเขาอยู่มาก่อน
แต่วันนี้เขตเศรษฐกิจพิเศษกำลังแย่งน้ำเขาไปใช้มันถูกแล้วหรือครับ
ในอนาคตเมื่อรัฐบาลต่อยอดนโยบายนี้ตามที่แถลง

คำถามถึงรัฐบาลคือท่านเตรียมแก้ปัญหาเหล่านี้อย่างไร
ท่านกำลังต่อยอดปัญหาสิ่งแวดล้อมและทุกข์ร้อนประชาชนหรือไม่

กำลังต่อยอดการรวบอำนาจอยู่หรือเปล่า
เขตเศรษฐกิจพิเศษส่วนใหญ่จัดตั้งขึ้นภายใต้กฎหมายพิเศษ

ที่รวบอำนาจให้เลขาธิการสามารถอนุมัติอนุญาต
ตามกฎหมายแปดฉบับเช่นกฎหมายขุดดินถมดิน
กฎหมายควบคุมอาคารทั้งยังให้ทำผังเมืองใหม่ได้
ที่แม้ระบุให้คุ้มครองผู้รับผลกระทบก็ระบุอย่างที่นโยบายท่านระบุนี่แหละครับ
รับฟังผู้มีส่วนได้เสียแต่ในทางปฏิบัติหลายกรณีประชาชนบอกไม่เคยทราบเรื่อง
นอกจากนี้ยังยอมให้คนต่างชาติถือกรรมสิทธิ์เช่าที่ดินได้ยาวสุด เก้าสิบเก้า ปี
และรวบสิทธิประโยชน์ จากกฎหมายหลายฉบับ
พรบศุลกากร ท่านนายกกำลังจะต่อยอดการรวบอำนาจแบบนี้ต่อไปด้วยใช่หรือเปล่าครับ
ท่านประธานครับการรวบอำนาจเป็นประเด็นสำคัญของเศรษฐกิจพิเศษ
เรายอมรวบอำนาจเพื่อหวังให้เศรษฐกิจเติบโต เราแลกมาด้วยอะไรบ้าง
เรายอมตัดการมีส่วนร่วมของท้องถิ่น ปัญหาสิ่งแวดล้อม ขยะทั่วเมือง เกษตรกรขาดแคลนน้ำ
กระทั่งแลกมาด้วยความเจ็บป่วยของประชาชนยังไม่นับว่าให้คนต่างชาติถือครองที่ดินได้นาน
ขณะที่คนไทยจำนวนมากยังเข้าไม่ถึงที่ดิน
แต่ดูสิครับ นอกจากนักลงทุนยังไม่สะดวกในการเข้าถึงสิทธิประโยชน์ได้จริง
เป้าหมายที่อยากให้เศรษฐกิจเติบโตก็ไม่เป็นดังหวัง
บางเขตเศรษฐกิจถึงกับติดลบ แถมการว่างงานก็เพิ่มขึ้น
ท่านนายกกำลังจะต่อยอดเรื่องเหล่านี้จริงๆหรือครับ
ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ท่านนายกต้องพิจารณาท่านกำลังต่อยอดอะไร
โมเดลหรือรูปแบบการพัฒนาแบบนี้มันคุ้มค่าหรือไม่
เขตเศรษฐกิจใดควรได้ไปต่อไปต่อแบบไหน
ท่านกำลังต่อยอดความล้มเหลว ต่อยอดการทำลายทรัพยากร
ต่อยอดการร่วมอำนาจต่อไปใช่หรือไม่
ถ้าใช่เท่ากับท่านกำลังพลาดแล้วพลาดอยู่พลาดต่อ
ท่านกำลังจะต่อยอดซากปรักหักพังด้วยภาษีของพี่น้องประชาชนครับ
ประการสำคัญที่สุดขออนุญาตขีดเส้นใต้ไว้หนัก
กับการหาประโยชน์ของกลุ่มทุนหรือธุรกิจบางประเภท
เช่นอสังหาริมทรัพย์

จะไม่มีกลุ่มทุนใดได้ประโยชน์

หรือแผนพัฒนาล่วงหน้า

มาตรา ห้าสิบเจ็ด ของพรบประกอบร่างรัฐธรรมนูญ

และในเว็บไซต์พรรคเพื่อไทย

ผนวกกุญแจสามดอกได้แก่กฎหมาย
ธุรกิจชุดใหม่สิทธิประโยชน์ใหม่

กรุงเทพเชียงใหม่ขอนแก่นหาดใหญ่

แก้ไขทบทวนกฎหมายใบอนุญาต

ภาคธุรกิจเป็นต้นเหตุการคอร์รัปชัน

เขตเศรษฐกิจพิเศษมาแก้ปัญหา
หรืออุดรอยรั่วที่นโยบายเขตเศรษฐกิจพิเศษ

ผมพลิกหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ
นโยบายเขตธุรกิจใหม่หายไป

ว่ายังยกเลิกปรับปรุงกฎหมายที่ไม่จำเป็น

นโยบายเขตธุรกิจใหม่ยังมีอยู่หรือไม่

ทำไมจึงไม่มีในคำแถลงนโยบาย

จะยกเลิกปรับปรุงกฎหมายที่ไม่จำเป็น

สาเหตุที่เรียนถามท่านนายกตามตรงเพราะ

แต่พอเวลาผ่านไปทุกอย่างเหมือนเดิม

กฎหมายกฎระเบียบใบอนุญาตในยุคของท่าน

และในฐานะที่ผมสนใจและติดตามเรื่องนี้

จากประสบการณ์ในต่างประเทศที่ประสบความสำเร็จ
เรื่องนี้ต้องเริ่มที่ประชาชนและภาคเอกชนครับ
ต้องฟังเขาว่าอยากให้แก้อะไร

นายกต้องมีกรอบเป้าหมายที่ชัดเจนแต่ต้นครับ
ว่าจะแก้กฎใดระเบียบใดต้องเสร็จเมื่อไหร่

การมีหมุดหมายที่ชัดเจนเท่านั้น

ไม่งั้นเรียนท่านนายกตามตรงว่ายากจะสำเร็จ
อย่างไรก็ตามผมต้องขอท้วงติงว่าการแก้ปัญหาเช่นเรื่องใบอนุญาตต่างๆ
หากทำในรูปแบบเขตธุรกิจใหม่เสี่ยงสร้างความเหลื่อมล้ำ
และไม่แก้ปัญหาได้จริง เพราะอะไรครับ
เพราะปัญหาใบอนุญาตเป็นปัญหาที่ครอบคลุมทั้งประเทศ
ไม่ใช่จังหวัดใดจังหวัดหนึ่งเช่นใบอนุญาตแรงงานต่างด้าว
ใบอนุญาตจัดตั้งธุรกิจจดทะเบียนพาณิชย์
ใบอนุญาตสถานประกอบการโรงแรมสปาร้านอาหาร
สิ่งเหล่านี้เป็นปัญหาที่เกิดกับคนทั้งประเทศ
คนโคราชก็เจอ คนเชียงรายก็เจอ คนสมุทรปราการก็เจอ
ถ้าท่านใช้วิธีนี้ในการแก้มันจะช่วยคนจังหวัดอื่นได้อย่างไร
กล่าวได้ว่าวิธีนี้เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะจุด
ขาดความทะเยอทะยาน ไม่แก้ที่ต้นตอ คงซุกปัญหาไว้
จะยังดำรงอยู่ต่อไป
ผมเสนอว่าท่านควรทบทวนสิ่งที่ภาษาในวงการเรียกว่า
กิโยตินกฎหมายทั้งระบบ แน่นอนว่ายากกว่า
แต่เกิดประโยชน์จริงและยั่งยืนกว่า

และผมขอยืนยันว่าพรรคก้าวไกลพร้อมสนับสนุนการแก้ไขกฎหมาย
ที่เป็นอุปสรรคต่อประชาชนเหล่านี้
ประเด็นสุดท้ายที่ผมขออภิปราย
คือประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการค้าลงทุน
ในเรื่องที่นโยบายรัฐบาลระบุว่า
ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งกับนโยบายดังกล่าวครับ
ทั้งจากไม่มีใครคบค้าและผู้นำไม่ให้ความสำคัญ
ช่วยเพิ่มแต้มต่อในการส่งออก ดึงดูดการลงทุน
ช่วยให้บริษัทต่างชาติเทคโนโลยีดีๆอยากมาลงทุนบ้านเรา

เวียดนามมี สิบห้า ฉบับครอบคลุม ห้าสิบสาม ประเทศ
และที่แย่ไปกว่าคือจำนวนประเทศที่ครอบคลุม
แล้วอย่างนี้เราจะค้าขายแข่งกับเขาได้อย่างไร
ใครจะมาอยากลงทุนกับเรา
สิ่งเหล่านี้สะท้อนในเงินลงทุนต่างชาติเข้าไทยที่ลดลงเรื่อยๆครับ

จากภาพจะเห็นว่าย้อนกลับไป ยี่สิบ ปีก่อน
เม็ดเงินต่างชาติไหลเข้าไทยมากสุด

ในทางตรงข้ามเวียดนาม ยี่สิบ ปีที่แล้วมีสัดส่วน สิบแปด

นี่สะท้อนถึงเสน่ห์ของไทยที่ลดลง

แสดงถึงความสามารถในการส่งออกสินค้าอุตสาหกรรมของไทยเทียบกับประเทศอื่น
ปีที่ผ่านมาสัดส่วนการส่งออกของเราแทบไม่เพิ่มเลย
ขณะที่เวียดนามเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง ยี่สิบ ปี
สิ่งนี้สะท้อนศักยภาพการแข่งขันของไทยที่ลดลง
ต่ำกว่าประเทศอื่นๆเฉลี่ยเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของการส่งออก
และประการสำคัญที่สุดพี่น้องประชาชนฝากถามมาครับ
ท่านมีจุดยืนอย่างไร ต่อหลายประเด็นที่เขากังวล
เช่นเรื่องเมล็ดพันธุ์พืช หรือการเข้าถึงยา
สาเหตุที่ต้องเรียนถามท่านนายกเพราะ ไม่เร็วก็ช้าท่านต้องตัดสินใจ
ประชาชนจึงอยากทราบว่าท่านมีจุดยืนอย่างไรในเรื่องนี้
ท่านนายกต้องกำหนดยุทธศาสตร์เป้าหมายและตัวชี้วัดที่เหมาะสมครับ
แต่ควรเป็นความครอบคลุมกี่ประเทศ
ประเทศเหล่านั้นค้าขายกับเรามากแค่ไหน
เซ็นแล้วจะช่วยกระตุ้นการส่งออกให้เราได้เท่าไหร่
เซ็นแล้วจะประหยัดภาษีให้ผู้ประกอบการได้แค่ไหน
เพราะต้องเรียนตามตรงว่ากำลังทรัพยากรเจ้าหน้าที่มีจำกัด
ผมเห็นใจเจ้าหน้าที่กระทรวงพาณิชย์มากๆนะครับ
เราจึงจำเป็นต้องจัดลำดับความสำคัญ
สุดท้ายครับ จากนโยบายกระตุ้นการค้าการลงทุนที่ผมกล่าวไป
ผมขอตั้งคำถามว่าท่านกำลังอยู่ในภาวะรัฐไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
หรือกำลังต่อยอดความล้มเหลวความผิดพลาดอยู่หรือเปล่า
อย่างที่ว่าพลาดแล้วพลาดอยู่พลาดต่อ
เหตุแห่งความล้มเหลวมี สาม ประการครับ
ท่านกำลังต่อยอดยุทธศาสตร์แบบเดิม
ท่านกำลังต่อยอดการรวบอำนาจแบบเดิม
และสามท่านกำลังต่อยอดการไม่เห็นหัวประชาชนแบบเดิม
ทั้งหมดนี้ผมได้แต่หวังว่าท่านนายกจะไม่เป็นแบบนั้นครับ
ท่านนายกจะกำหนดยุทธศาสตร์และตัวชี้วัดใหม่ในการออกแบบนโยบายเศรษฐกิจ
ท่านนายกจะให้ความสำคัญกับการกระจายอำนาจ
และสุดท้ายท่านนายกจะให้ความสำคัญกับการพัฒนาเศรษฐกิจแบบเห็นหัวประชาชน